ซึ่งมีจิตกรรมฝาผนังถ้ำสินอายุมากกว่า๑๐๐ปี

ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์
ทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เกิดการรวมตัวกันของชุมชนเป็นกลุ่มศรีมายา
เพื่อที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นเมือง
ที่นี่ครับบ้านหน้าธรรมอำเภอเมืองจังหวัดยะลาแห่งนี้
เขามีผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมดินที่มีความพิเศษ
มีเฉพาะที่ยาลาที่เดียว
ไม่ธรรมดาแบบนี้ต้องมาสิครับ
ท่าสีมายาแห่งนี้มีที่มาที่ไปไม่ธรรมดา
เพราะเขาใช้ดินจากถ้ำที่มีอายุกว่าพันปี
มาสร้างเป็นลวดลายบนผืนผ้าครับ

ที่เราได้มาจากภูเขานะคะ
เป็นดินที่เรานำมาย้อมผ้าเราเรียกว่าดินมายาค่ะ ดินมายาค่ะ
เป็นชื่อของดินนะคะคำว่ามายานะคะ
เราก็เลยนำชื่อดินนี้มาตั้งเป็นกลุ่มศรีมายาค่ะ
คือดินที่นี่นะคะจะมีลักษณะพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ
ที่นี่คือเป็นดินที่ทับถมกันนานหลายหลายร้อยปีนะคะ
จากหินปูนที่มันย่อยสลาย
จากพืชที่มันย่อยสลายมารวมกันนะคะ
แล้วก็เลยกลายเป็นดินที่แน่นนะคะ
มันมีคุณภาพในการย้อมสีที่สวยงามแล้วก็ติดเสื้อผ้าดีนะคะ
ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยมันจะย้อมไม่ติดสีค่ะ

ซักผ้าขาวให้เรียบร้อยเพื่อเอาแป้งมันที่ติดมาออก
จากนั้นจะนำมาพับ

นำมาแช่ไว้ในน้ำดินมายา
ที่ได้มาจากการสกัดดินพิเศษจากถ้ำ
ในตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลา
เสร็จแล้วก็ล้างดินออก
เราก็นำไปผึ่งลมอีกทีนึงนะคะ
ทีนี้มันสะอาดแล้วเราก็นำไปรีด
มันสะอาดแบบนี้
ซึ่งลวดลายการมัดแบบนี้

ที่เดิ้นสุดต้องนี่เลย
ลายมัดย้อมจากหน้าบันของสาราวัด
เสื้อยืดสีเหลืองลายตารางตารางอันนี้
ยอมสุดยอดเลยป้าจ๋า
ใครจะคิดล่ะครับว่าดินที่เห็นที่เหยียบย่ำจะกลายเป็นสีย้อมผ้าได้แบบเก๋ๆแบบนี้
ใครที่สนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมสีดินหรือสีอื่นจากฝีมือคุณป้าเหล่านี้
ก็ติดต่อได้ที่ผลิตภัณฑ์ผ้าสีมายา
เฟซบุ๊คกลุ่มศรีมายาหน้าถ้ำได้เลยครับ
ก่อนจากกันคุณป้ามีอะไรจะบอกครับ
ผ้าย้อมดินสีมายา รู้แล้วบอกต่อ เฮ้
โอ้โหสวยงามมากอยากจะได้มาใส่สักตัวสองตัว
นี่แหละครับสนใจก็ลองดูนะครับไปหาซื้อกัน
ผมว่าราคาไม่แพงแล้วก็สีลวดลาย

ลวดลายเป็นเอกลักษณ์แล้วก็สีก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ